ท่านผู้ชมครับยังตามคดีนี้กันอยู่หรือเปล่าครับ
สาวคาราโอเกะที่เพชรชบุรีที่ถูกฆ่าแล้วก็เผาอำพลางศพ
ไปพบศพเนี่ยแปดพฤศจิกายนนะฮะตอนนั้นก็เอ๊ะจะเป็นใครนะครับ
จะเป็นคนใกล้ตัวโดยเฉพาะโอ้โหต้องยอมรับว่าสามีผู้ตายเนี่ย
ถูกเพ่งเล็งไปว่าจะก่อเหตุเองหรือเปล่านะฮะล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับค่ะ
นี่มาฆ่าชิงทรัพย์เขานะฮะเป็นนักโทษนะเพิ่งพ้นคดีมาได้แค่สิบเอ็ดเดือน
มาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสามีกับครอบครัวเขาเลย
นี่ครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่นะฮะชุดสืบสวนภูธรภาคเจ็ดนะฮะแล้วก็สภ.แก่งกระจานที่เพชรบุรีด้วย
ไปควบคุมตัวนายอู่ทองนามสกุลพรายแขวงอายุ สี่สิบสี่ ปีที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลวังไคร้อำเภอท่ายางนะฮะที่เพชรบุรีนะฮะ
ภาพซ้ายมือคือจุดที่เกิดเหตุนะครับขวามือนี่คือตอนไปควบคุมตัวนะครับ
ควบคุมตัวนายอูทองผู้ต้องหาได้พร้อมกับของกลางนะครับเป็นมีดสั้นปลายแหลมหนึ่งด้ามแล้วก็มีมีดง้าวหนึ่งด้ามแล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วย
นี่คือของกลางที่ผู้ต้องหามีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยไปชิงทรัพย์เขา
พอก่อเหตุในวันนั้นไปแล้วเนี่ยนายอู่ทองนะครับที่ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นางสาวกัญญพักนามสกุลชาติทองอายุสี่สิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อพึ่ง
แล้วก็ทิ้งศพเขาแล้วก็เผาศพเขาพร้อมจักรยานยนต์ของเขาที่ป่าละเมาะในพื้นที่หมู่สี่บ้านโป่งตาเพชรตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
ห่างจากถนนบายพาสแก่งกระจานยางชุมเข้าไปสักหนึ่งกิโลเมตร ก็หลบหนีไปนะนี่คือผู้ตายนะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับ
นางสาวกัญญพักนะครับ ทางครอบครัวเองเนี่ยไปแจ้งความคนหายเอาไว้นะครับเพราะว่าเขาหายไปตั้งแต่โอ้โหวันที่สามที่สี่พฤศจิกายนน่ะนะ
หากันไม่เจอห้าพฤศจิกายนก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ จนแปดพฤศจิกายนมีคนไปเจอศพ นะฮะ
สภาพศพก็คือถูกเผาพร้อมกับรถจักรยานยนต์ จับนายอู่ทองได้นายอู่ทองรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆนะฮะ
หลังจากตำรวจเนี่ยไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจนเจอนายอู่ทอง นะว่าขี่รถตามประกบเขา
ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ จุดแรกเนี่ยคือจุดที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ขี่ผ่านมาแล้วก็เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย คืนนั้นเป็นกลางดึก นะฮะ ค่ะ
คนร้ายเนี่ยยอมรับว่าต้องการชิงทรัพย์นะครับก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเห็นเป็นผู้หญิงมาคนเดียวนะครับ
กระทั่งก่อนถึงที่เกิดเหตุสักหนึ่งกิโลเมตร คนร้ายได้ขี่จักรยานยนต์ประกบรถจักรยานยนต์ผู้ตาย
แล้วก็เอื้อมมือไปดึงกุญแจรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย นะฮะ
พอรถเขาหยุดเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งคล่อมด้านหลังรถของเขา
แล้วใช้มีดง้าวเนี่ยจี้บังคับ ให้ผู้ตายเนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้าไปในป่าละเมาะ
นี่นะฮะตามคำสารภาพของทางผู้ต้องหานะครับ
ที่พอบิดกุญแจรถเขาจนเครื่องเขาดับแล้วเนี่ย ก็ได้ขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะ
แล้วก็ใช้ มีดง้าวเนี่ยนะฮะจี้บังคับเขาให้ขี่จักรยานยนต์เข้าไปในป่าละเมาะ
นี่เป็นจุดแรกที่ทำแผนนะครับหลังจากนั้นจุดที่สองนะครับ
ก็คือจุดในป่าละเมาะนะฮะ จุดนี้คนร้ายเนี่ย บังคับให้ผู้ตายลงจากรถ
แล้วก็บังคับให้เดินเข้าไปด้านในด้านในเขาลึกเข้าไปอีกนะ
เพื่อป้องกันคนผ่านไปผ่านมาจะเห็น แล้วก็ค้นตัวของนางสาวกัญญาพักเขา
ได้เงินแปดร้อยบาทซึ่งอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
นายอูทองผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็ตัดสินใจอยู่สักยี่สิบนาทีนะฮะ
ว่าจะทำยังไงต่อดีนะ ว่าจะฆ่าเลยไหมนะ
เพราะหากปล่อยไปเนี่ยกลัวว่าจะถูกไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจมาจับ
ก็เลยหยิบมีดปลายแหลมที่เหน็บเอวอยู่เนี่ยเชื่อดคอเข้าไปสองแผล

นายอูทองบอกว่าเห็นนางสาวกัญญาพักล้มนอนคว่ำหน้าไป
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือยังไม่ตาย
แต่ตัดสินใจเอารถจักรยานยนต์ที่ ผู้ตายขี่มาเนี่ยนะฮะที่บังคับให้เขาขี่เข้ามาด้านในเนี่ย
เอามาทับร่างเขา แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน
เขย่าเขย่าเขย่าให้น้ำมันมันไหลออกมา แล้วก็จุดไฟเผานะฮะเพื่ออำพรางคดี
ช่วงเวลานี้ทำแผนตรงจุดนี้เดี๋ยวท่านฟังดูนะฮะ
เอาไว้ที่รถนู่นแล้ว ไว้ที่รถครับ

ใช้อะไรอีก ผมก็ยื่น ยื่น
พักนะครับยื่นตัดสินใจครับ ยื่นอะไรนะ ยื่นตัดสินใจอยู่พักนะครับว่าจะทำ
ใจอยู่พักนึงแล้วยังไงต่อ

ความเป็นความตายของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ

นี่ตำรวจเนี่ยไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ไล่จนเจอว่าขี่จักรยานยนต์

แล้วก็ขี่ไล่ตามประกบเขานะครับทุกผู้ชมครับ

ผู้ต้องหาได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายสันติชาติทองสามี

สพแก่งกระจาน มากับ

ค่ะเพราะตอนแรกคาดว่าเอ๊ะเป็นคนใกล้ชิด

เพราะว่าบอกว่าเนี่ยมีปัญหา

เขาก็ยืนยันตั้งแต่แรกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย

เมียหายไปคือเขาก็พยายามตามหา

นี่ฮะวันนี้ก็มาเลยนะฮะที่สพแก่งกระจาน

บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าดีใจมากที่
จับกลุ่มคนร้ายได้นะครับอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
เพราะไม่ควรปล่อยให้คนแบบนี้ออกมาทำร้ายสังคมและคนอื่นอีก
นี่ครับที่สามีผู้ตายบอกว่าคนคนนี้เนี่ยคนแบบนี้ไม่ควรปล่อยออกมาอีกเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าประวัติคดีของนายอู่ทองพลายแขวงวัย สี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหาคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เคยต้องโทษติดคุกมาหลายคดี ปีห้าห้าเนี่ยถูกจับเรื่องของยาเสพติดนะฮะมียาเสพติดไว้ในความครอบครองนะครับ
ปีห้าหกก่อเหตุกระชากกระเป๋าผู้หญิงสี่คน นะ แล้วก็ใช้มีดขู่บังคับเขานะฮะในการเอาทรัพย์สินไปก่อเหตุในพื้นที่ท่ายางนี่แหละนะครับที่เพชรบุรี โอ้โห
จากนั้นก็ไปก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วใช้มีดแทงแคดดี้สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่อำเภอท่ายางคดีนี้เขาตายนะฮะ ฆ่าคนตายมาแล้วนะครับ ค่ะ
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีติดคุกนะฮะ ก็ติดหลายปีนะโทษที่ได้รับเนี่ยแต่ว่าทีเนี้ยก็คงจะได้รับการลดหย่อนเรื่อยมาครับ
ก็เลยได้ออกจากคุกมาเมื่อห้ามกราคมนะฮะพ้นโทษมาประมาณสิบเอ็ดเดือน
นี่มาก่อเหตุฆ่าคนตายชิงทรัพย์อีกแล้ว โอ้โหตำรวจบอกว่า แม่ ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปนะครับวันนี้ทำแผนเรียบร้อยนะครับ
ก็ต้องฝากขังดำเนินคดีกันต่อไป โอ้โห เราส่งคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขค่ะ
ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้อยู่อะนะคะ คุณกิติศักดิ์เนี่ยได้ไปคุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณแม่สวรักษ์แก้วชวีแม่เนี่ยนะคะก็เดินทางไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่เจ้าหน้าที่ก็กันเอาไว้ด้านนอกนะคะไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ได้
แม่บอกแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแม่บอกว่าเงินแค่แปดร้อยบาทอะ
ที่คนร้ายมาก่อเหตุชิงเงินไปเนี่ยเงินแปดร้อยบาทฆ่าลูกสาวแม่ทำไม
อยากได้ก็เอาเงินไปฆ่าเขาทำไมชีวิตลูกสาวแม่มีค่ามากกว่านั้น
แล้วไหนจะหลานชายวัยห้าขวบอีกนะคะ
แม่บอกว่าไม่อภัยผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแน่นอนค่ะ
ก็เข้าไม่ถึงตัวห่างกันพันนี้พันนู้นเลยพอ

จะถามว่ามันทำทำไมตำรวจก็จับออกมา
เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดแม่บอกก็ไม่ต้องแล้ว

เอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปด้วยกันไปนู่นแหละ
มันสำนึกไม่ได้แล้วสำนึกไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าเขาทำคนเดียวด้วย

ว่าทำไมคนร้ายจิตใจโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
นางสาวสุมิตราค่ะเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะ
ก็ให้ข้อมูลกับตินะนักข่าวของเรา
บอกว่าถ้าคนร้ายต้องการจะชิงทรัพย์

แค่กระชากระเป๋ามันก็ได้เงินแล้วไงคะ

ทำไมต้องฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้

คนร้ายมีอาการอะไรหรือเปล่า
อาการป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า

คนร้ายมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทางจิตทางประสาท
ถึงแม้ว่าคนร้ายจะถูกจับแล้วนะคะ

ก็ยังไม่ได้สบายใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย

ขอให้เป็น

มันไม่ได้แผนการใหญ่ที่เราต้องไปป้นธนาคารมา

ต้องแบบอะไรอะเด็กน้อยวัยรุ่นธรรมดา
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านของนายอูทองผู้ต้องหานะคะ
ไปเจอกับภรรยาและลูกสาวค่ะ

ก็ตกใจเพราะทุกครั้งที่นายอูทองมาขอเงินก็ให้นะคะครั้งละร้อยสองร้อยก็ให้เงินตลอด
รับว่านายอูทองเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำแล้วก็ออกไปทำงานรับจ้าง
หาเงินมาช่วยเหลือครอบครัววันเกิดเหตุนายอูทองบอกครอบครัวว่า
เดี๋ยวจะออกไปหาเห็ด ออกไปหาเห็ด ไปหาเห็ดนะ
จะได้เอาเห็ดไปขายหาเงินมาให้ครอบครัว แต่ออกไปฆ่าคนตายเนี่ย ค่ะ อ่า โอ้โห
ไม่เคยบอกไม่เคยมีปัญหาไม่เคยอะไรเลยไม่เคยบอกเราเลยอะ
เขาเก็บเงียบคนเดียว เขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมครับ
ฉันก็ไม่รู้อะคือยุ่งเปล่าฉันก็ไม่รู้
เพราะว่าฉันก็ทำกินของฉันเขาก็ทำกินของเขา
เขาก็แบบไปหาเห็ดเขาก็กลับมาบ้านเอาเห็ดมาให้ลูกให้ให้ลูกเมียกินอะไรพันเนี้ย
ไปทำตัวปกติหนูว่าเออภาวนาเมื่อคืนก็เมื่อคืนก็บอกว่าอย่าให้เป็นพ่อเลย
แล้วพอวันนี้เขาก็ทำแผนรับสารภาพก็บอกว่าเออให้ให้เขาไปรับใช้เวรกรรมที่เขาทำเถอะ
โหนี่เขาผู้หญิงตัวคนเดียวที่ไม่มีทางสู้เลยนะฮะ
แล้วผู้ต้องหาที่บอกเนี่ยยืนคิดอยู่ยี่สิบนาทีนะฮะ ค่ะ
ว่าจะทำยังไงเนี่ยแทนที่จะคิดตึกตรองแล้วว่าเอ้ย
แค่นี้เราก็ผิดมากพอแล้ว กลับกลายเป็นว่าฆ่าเขานะฮะ ใช่

ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจำได้
ตอนที่พบศพของนางสาวกัญญาพัก
เมื่อแปดพฤศจิกายนนะครับ
นี่คือภาพวันที่เก้าพฤศจิกายน
วันนั้นครอบครัวเนี่ยได้ไปเชิญหมอปลามือปราบสัมภเวษีมา
มาที่จุดที่พบศพนะฮะให้ช่วยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้หน่อย
คุณแม่ผู้ตายก็ไปเชิญหมอปลามานะครับ

ตอนที่มาถึงเนี่ยเวลาที่สัมผัสสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้ได้เนี่ย
หมอปลาก็จะมีอาการคล้ายกับจะอาเจียนคลื่นไส้ ค่ะ
หูน้ำตาไหลเนี่ยฮะแล้วก็เอาบอนเนี่ย
เอามาทำพิธีบอกคนร้ายเนี่ยจะได้

วันนั้นหมอปลาเนี่ยทำพิธีอะไรเสร็จนะฮะ

หมอปลาบอกในวันนั้นนะฮะหลังจากได้กลิ่นคล้ายกับกลิ่นศพอะไรแบบนี้นะครับ
บอกคนก่อเหตุเนี่ยคือคนใกล้ชิด กินข้าวหม้อเดียวกัน นี่นะ อืม ค่ะ
วันนั้นเก้าพฤศจิกายนวันนี้สิบหกก็ประมาณเจ็ดวัน
แต่คนร้ายที่ตำรวจจับได้เนี่ยมันไม่ใช่คนใกล้ชิดไง
มันคือ โจรทั่วไป ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางผู้ตายเขา
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปหาหมอปลาไปถามเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าอยู่ที่เพชรบุรีนี่แหละนะฮะเป็นคนในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้ในวันนี้นะครับ
หมอปลาบอกว่าเรื่องผู้ต้องสงสัยหรือว่าคนร้ายที่เคยบอกว่าเป็นคนใกล้ชิด
กินข้าวหม้อเดียวกับผู้ตายเนี่ยนะ
ไม่ได้มีเจตนาจะใส่ร้ายคนในครอบครัวของผู้ตายนะครับ
ส่วนที่บอกว่าผู้ต้องสงสัยกินข้าวหม้อเดียวกันกับผู้ตายเนี่ย
ผมก็หมายถึงอาจจะเป็นคนที่ไปกินข้าวร้านอาหารเดียวกันกับผู้ตายก็ได้
จะบอกว่าคือสามีผู้ตาย เดี๋ยวฟังหมอปลานะครับ อ๋อเหรอคะ เจ้าหน้าที่เขาก็มีมูลอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับหมอปลา
หมอปลาก็ทำแค่ความเชื่อว่าถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้แล้วก็เอาบอลทำน้ำมนต์แค่นั้นแหละครับ
มันเกี่ยวกับความเชื่อเราทำเรื่องด้านความเชื่ออยู่แล้ว นะฮะ
และที่มันมีประเด็นว่า ที่ที่ที่ผมพูดว่ามันอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนกินข้าวหม้อเดียวกันแล้วก็ดูท้ายคลิปด้วยนะว่าไอ้ข้าวหม้อเดียวกันอาจจะเป็น
ร้านค้าอะไรก็ได้ที่เราก็พูดไปแล้ว จริงไหมไม่ใช่ว่าเราจะเราเราจะมาแก้ตัว เราไม่ได้เอ่ยว่า คนหลังคาเดียวกันหรือผัวเขา
อ่าก็ไล่เรียงกันมานะฮะคดีนี้ ค่ะ